ไปดูความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เพราะคุณแม่ของคุณแตงโมเดินทางมาถึง

คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณแม่พนิดาหน่อยนะครับ
มันฉีกคดีไปคุณแม่จะยังไงคะ
หมายถึงเขาบอกว่าหลังจากตำรวจแถลง

เขาก็เก็บเรื่องของเขา

แม่จะให้อภัยคนบนเรือทั้งหมดเลยไหม

ยังติดต่อคุณแม่อยู่ไหมคะ

ขาดการติดต่อมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ

หนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์เสร็จ
หลังจากที่แถลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เขาติดต่อกลับมาไหม
ว่าจะยังไงต่อ อืม

แล้วถ้าเข้าไปอายการเนี่ย

ไปถึงอายการแล้วเขาทำยังไงกัน
ก็อยากฟังค่ะอยากฟังยังยืนยัน

ไลน์เป็นพวกกลุ่มของเพื่อนแตงโมด้วยไหมครับมีมีไหมครับ

แล้วคุณแม่โกรธไหมคะสำหรับเมื่อวานข่าวลือเรื่องของ อ๋อที่ว่าเบิร์ตน่ะเนาะ เขาขอโทษแล้วอ่าฮะเขา
ก็ว่าเป็นอะไรนะ เขาเขา เขาคือ
มันไม่ใช่ข่าวจริงแล้วเขาก็คุณคุณอะไรลูกสาว

ส่วนตัวคุณแม่ได้คุยกับพี่เบิร์ดหรือยัง พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด

แหละครับคุณแม่ของคุณแตงโมก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่นะครับ

ที่เราเล่าข่าวไปว่าคุณแม่บอกว่าไม่เคยพูดถึง
ถึงว่าให้พี่เบิร์ตไม่ต้องมายุ่งเลยนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่คุณแม่เพิ่งลงจากรถ
คุณผู้ชมคุณแม่บอกว่าไงรู้ไหมฮะ
คุณแม่บอกวันนี้ไม่ได้กังวลอะไร
ยังปกติดีและที่สำคัญคือ
ชวนแตงโมมาฟังการแถลงสรุปคดีด้วย
ใช่แม่บอกด้วยนะคะว่าแม่ไม่อยากร้องไห้แล้ว

ใช่แล้วคุณแม่บอกว่าชวนน้องแตงโมเข้ามาด้วย

น้องเขาจะมาฟังเรื่องของการที่จะให้เขาได้รับความยุติธรรม
นี่คือสิ่งที่คุณแม่แถลงนะฮะ

มีจ๊อปแล้วก็มีโรเบิร์ตที่มาถึงแล้ว

ที่ตำรวจจะแถลงสรุปคดีนะคะคุณผู้ชม

บาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาขวาด้านในของคุณตังโม

ถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร

ว่าผลชนะสูตรศพทางนิติวิทยาศาสตร์
เบื้องต้นระบุได้ว่าตามร่างกายของตังโม
ไม่ได้เจอบาดแผลอื่นจากการถูกทำร้ายร่างกายเลย
เจอแต่บาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือเท่านั้น
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมา
คือตำรวจเขามีการจำลองเหตุการณ์หลายครั้ง
เพื่อหาจุดเชื่อมโยงว่าบาดแผลเหล่านั้นเนี่ย
มันเกิดจากอะไรจนสามารถสรุปได้ว่าเกิดจากใบพัดเรือ
นี่ความเป็นไปได้นะว่าข้อมูลเหล่านี้
จะอยู่ในการแถลงของตำรวจเที่ยงครึ่งวันนี้
ใช่ค่ะซึ่งที่ตำรวจบอกว่ามันน่าจะเกิดจากใบพัดเรือ
ซึ่งใบพัดนั้นน่ะมันมีจำนวนเป็นสามใบมีด
ทีนี้ ตำรวจก็เลยเอาใบพัดแล้วก็เอาบาดแผลเนี่ย

แล้วมันเข้ากันได้กับใบพัดเรือนี้

เรือไม่ได้กระชากอันนี้คุณผู้ชม

ใช่ค่ะเห็นไหมมันมีใบมีดสามใบ

คือตำรวจสันนิษฐานว่าตอนที่ตังโมตกเรือน่ะ

แต่เรือวิ่งช้าวิ่งช้าแปดน็อตก็คือสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วเนี่ยค่ะลักษณะที่คิดว่าร่างของคุณตังโม
น่าจะถูกดูดเข้าไปจนถูกใบพัด

นอกจากนี้ก็จะมีใบพัดเป็นรอยบาดแผลต่างเนี่ยนะคะ

ทั้งหมดที่ตอนแรกมีการแถลงหลังชนะสูตรรอบสองจำได้ไหมฮะ

แต่ว่ามีความเป็นไปได้
ว่าจะมีบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมคือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก แผล

แล้วทีนี้พอตำรวจเขามีการทำความสะอาดบาดแผลเย็บแผลเรียบร้อยแล้ว
การเย็บแผลแผลที่ออกมา
ก็คล้ายกับใบพัดเรือที่ว่านี้นะคะ
ข้อมูลเหล่านี้อาจจะเป็นข้อมูลสำคัญ
ในการแถลงสรุปสำนวนคดีของตำรวจ
ที่เกิดจากใบพัดและเป็นอุบัติเหตุ

ต้องรอฟังกันชัดอีกครั้งหนึ่ง
นี่อีกไม่ถึงสิบนาทีนี้เดี๋ยวจะแถลงแล้วนะฮะคุณผู้